ขอหยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ต่อเนื่องอีกวัน
เพราะอย่างที่คุณสืบสกุลบอกก็คือว่า
พฤติกรรมที่เด็กถูกทำร้าย
เราไม่แน่ใจว่าสมัยก่อนไม่มีคลิป จึงไม่เป็นข่าว
เราไม่แน่ใจว่าเพราะทุกวันนี้มีคลิปจึงเป็นข่าวบ่อย
หรือแต่ก่อนพฤติกรรมที่เด็กถูกทำอย่างนี้ไม่มากเหมือนเดี๋ยวนี้

ไม่ว่ากรณีพ่อแม่พี่เลี้ยง ทุบตีเด็ก ลูกของตัวเองหลานของตัวเอง
ไม่ว่าครูทุบตีเด็ก ทำร้ายเด็ก ทั้งๆที่เด็กยังเล็กๆอยู่
มันเกิดข่าว ซ้ำแล้วซ้ำอีกเล่า บ่อยมาก
พยายามจะ หาข้อมูลว่ามันเกิดอะไรขึ้นมีความเห็นต่างกัน ไม่มากหรอก
ส่วนใหญ่ที่ตรงกันก็คือว่า คนเครียดมากขึ้น
ยุคนี้เครียดมากขึ้นจากปัญหาสารพัดสารพันธุ์
ดรอามรวิทย์นาคอนทัพ ท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันรามจิตติ
ท่านบอกผมว่านี่เป็นผลพวงเกิดจาก
ความเครียด ของทั้งพ่อแม่ผู้ปกครอง และครู
พอถึงจุดหนึ่ง ความเครียด ทำให้คนอารมณ์ร้อน
เกิดอารมณ์ชั่ววูบ นี่ก็เป็นเหตุผลที่
ที่ผมคิดว่ายากที่จะปฏิเสธ ครูที่เครียดมาจากครอบครัว
เครียดจากเรื่องปัญหาหนี้สิน เครียดเรื่องปัญหาส่วนตัว
พอจะลงโทษเด็กของขึ้นครับความเครียดมัน
ทำให้บันดาลโทษะง่ายขึ้นกว่าอารมณ์ปกติ
มันก็เกิดเป็นข่าวอย่างที่ว่า ถามว่า
เราจะปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น แล้วเราจะแก้ปัญหาได้ยังไง
เราก็มีพรบคุ้มครองเด็กออกมาไงครับ
กับพ่อแม่ผู้ปกครองครูใครก็ตามที่ทำร้ายเด็ก
เราไปเห็นว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาใช้พระราชบัญญัติแบบนี้
มาแก้ปัญหา เขาแก้ได้ครับ
เมืองนอกนั่นใครทุบตีเด็กพ่อแม่ทุบตีเด็ก ทำร้ายลูก
เข้าไปอยู่เขาจับเอาเข้าคุกหมดนะครับ
แต่ว่าของเรา ผมจำได้ว่าหลังจากกฎหมายฉบับนี้ออกมา ในดาบ
ในทางปฏิบัติ เจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะตำรวจอัยการหรือใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้อง
มีความรู้สึกว่า ถ้าจะลงโทษตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมาเด็ดขาด
มันจะยิ่งสร้างปัญหาซ้อนปัญหาเพราะอะไรครับ

แม่เลิกกับสามี ลูกก็ไม่มีพ่อ
แล้วแม่ทุบตีลูก แล้ว เอาเอาแม่ไป ไปทำคดี
เสียค่าปรับก็ไม่มีเงินจะให้ปรับ
เอาไปแม่ไปขังคุกลูกจะอยู่กับใคร
นี่ถ้าจะเอากันแบบตรงไปตรงมานะลูกจะอยู่กับใคร

มันเกิดเหตุเยอะแยะนะครับที่เอาแม่ไปขังไว้ในห้องขังโรงพัก
แล้วลูกก็ไปกระจอคองแงอยู่หน้าห้องหน้าโรงพัก หน้าห้องขัง
เพราะว่าไม่มีใครเลี้ยงดูลูก มีแม่อยู่คนเดียว
ปัญหาที่มันซ้ำซ้อนแบบนี้ในที่สุด
การลงโทษอย่างเด็ดขาดเฉียบขาดเหมือนที่เมืองนอกเขาทำกันเนี่ย
เราทำอย่างนั้นไม่ได้ ไปทำก็ยิ่งสร้างปัญหาหนักขึ้นไปอีก
พอทำไม่ได้ ก็เป็นเหตุผลหนึ่งมั้งครับที่ทำให้ ไม่เข็ดไม่หลาบ
ก็เกิดเหตุขึ้นมา บ่อย ครูก็เหมือนกันครับ
ครูที่เกิดเหตุแบบนี้เนี่ย พอถึงจุดหนึ่งเขาก็รู้สึกตัว
อย่างครูที่เป็นข่าวเดี๋ยวก็คงอยู่ในข่าว
ที่คุณน้ำแข็งโปรยไปเมื่อกี้ว่า เขาก็ร้องห่มร้องไห้
ไปกราบพ่อแม่ของเด็กถึงบ้าน ถอดรองเท้าก้มลงกราบเลยครับ
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่จับไม้เรียวอีก
พอครูที่ทำผิดเป็นอย่างนี้ การที่จะสอบวินัย จะลงโทษกันถึงขั้น
เป็นไปตามกฎหมายนี่เข้าคุกได้เลยนะครับ
การลงโทษทางวินัยเนี่ยไล่ออกได้เลยนะครับ
แต่ว่าผู้บังคับบัญชา ก็อารุมอร่วยเพราะคิดว่าสำนึกผิดแล้ว
ฉะนั้นกฎหมายบางอย่างที่ใช้ได้ในต่างประเทศ
เราไปเอาของเขามาใช้เราไปเรียนแบบเขา
แต่วัฒนธรรม วิถีชีวิต ความเอื้ออาทร
การอารุมอร่วยซึ่งกันและกันเนี่ย ฝรั่งเขาไม่มีเหมือนทุนไทย
เอาเป็นว่า พรบคุ้มครองเด็กที่ออกมานั่น แก้ไขอะไรไม่ได้
ไปลงโทษรุนแรงก็ไม่ได้ ยิ่งซ้ำปัญหาขึ้นมาอีก
ฉะนั้นนี่คือต้นเหตุหนึ่งที่บอกว่า ทำไมเราไม่ใช้ความเด็ดขาดของกฎหมาย
ก็เพราะว่ามันมีเรื่องเรื่องของชีวิตจิตใจเท่านั้น
ไม่เฉพาะแต่เรื่อง พ่อแม่ทุบตีลูกครูทุบตีเด็ก

การที่คนเครียดมากเครียดเรื่องหนี้สิน
เครียดเรื่องการงานเครียดเรื่องครอบครัว
เครียดเรื่องไม่มีเงินค่าเทอมลูก
เครียดเรื่องเป็นหนี้บัตรเครดิต
เครียดเรื่องเป็นหนี้ นอกระบบ
สังเกตไหมครับว่า คดีที่มันไม่ควรจะเกิดเนี่ย
มันเกิดขึ้นบ่อยมาก
แต่ก่อนรุ่นผมหนุ่มเนี่ย
ขับรถปาดหน้าแซงกันหน่อย
ยกมือกันคนละทีแปลว่าหายกัน
เพราะรถสมัยก่อนไม่ติดฟิล์ม

เพราะรถแต่ก่อนไม่ติดฟิล์มนะครับ
การส่งสัญญาณขอโทษเนี่ยหายกัน
เดี๋ยวนี้ปาดหน้ากันนิดปาดหน้ากันหน่อย
ควงอีโต้ไปฟันกันครับ
มีปืนก็ชักปืนไปขู่กันครับ
แล้วแล้วบางกรณีก็ลงไปชกกันข้างถนน

คำถามก็คือว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ผมได้คุยกับอธิบดีกรม สุขภาพจิต
คุณหมอเกียรติภูมิ วงวรจิต
ท่านก็บอกว่าแง่ตอนนี้มันผลจากความเครียด
จิตแพทย์ โรงพยาบาลในสังกัด ของกรมสุขภาพจิต
มีคนไปเกี่ยวข้องไปหาไปพบ

นี่เป็นเรื่องใหญ่ของสังคมไทยเลยนะครับ
แล้วไหนตัวเลขที่มันตามมา
ตัวเลขคนที่แก้ปัญหาเรื่องความเครียดไม่ได้

แก้ปัญหาเรื่องครอบครัวไม่ได้
แก้ปัญหาเรื่องหนี้ไม่ได้
แล้วสุดท้ายฆ่าตัวตายมีตัวเลขปี สองพัน
มีคนไทยฆ่าตัวตายสำเร็จ
ท่านลองทายในใจสิครับตัวเลขเท่าไหร่
ฆ่าตัวตายสำเร็จนะ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด คน

เตรียมจะผูกคอตายแล้วเขาไปช่วยได้ทันอีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
กินยาทันเขาเอาไปล้างท้องช่วยได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้
แต่ที่ฆ่าตัวตายสำเร็จ สี่พัน กว่า
นี่เอาสามร้อยหกสิบหารเนี่ย

เป็นหญิงแปดร้อยสิบคน

ก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้น

นี่คือ ปัญหาที่สังคมไทยเป็นอยู่

พ่อแม่เครียดทุบตีลูก
ครูเครียดทุบตีลูกศิษย์

ปัญหา โดยลักษณะที่ยอมแพ้ สู้ไม่ไหว

ฉะนั้นวันนี้ก็หยิบเอาเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้

เราจะทำยังไงไม่ให้ความเครียดนั้น

มันเป็นเรื่องของตัวใครตัวมันแล้วล่ะครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

วิเคราะห์ว่าเอากฎหมายเด็ดขาดมาใช้แล้วมันซ้ำเติมปัญหา

ไปในห้างก็เห็นที่เขาตั้ง
ไอ้ กระถางเสียบเงินที่จะเอาไปกฐินผ้าป่า กฐินค่ะ
ยกมือไหว้แล้วของเอาเงินไป๑หกสิบบาท
ไปซื้อข้าวให้ลูกกินสองคนถูกจับ

เด็กไม่มีที่จะไปจะขอไปอยู่กับแม่ในห้องขังด้วย
ตำรวจต้องเรียรายเงินช่วยกันนะครับ ใช่
บางทีถ้าเราใช้กฎหมายตรงไปตรงมาเหมือนประเทศอื่นเขา
เราก็เจอสภาพอย่างนี้ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพคลิกขจายด้วยนะครับ
เคราะห์ให้ฟังในขีดเส้นใต้เมืองไทย
ก็เป็นสิ่งที่ทำให้สังคมนั้นต้องฉุกคิดอีกทางหนึ่งด้วยนะครับ ใช่ค่ะ